คุณผู้ชมคะช่วงนี้คดีใหญ่เยอะนะคะ
มาดูความคืบหน้ากรณีเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายไซสนะกันหน่อยค่ะ
คือมีการตรวจสอบพบว่านายไซสนะเนี่ยเดินทางเข้าออกประเทศไทยกว่า ห้าสิบ ครั้งเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ผ่านด่านที่จังหวัดหนองคาย
แล้วก็ทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยมีการตั้งกรรมการสอบ
สำหรับตำรวจที่เป็นตมสุวรรณภูมิจริงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกกล่าวหา
ว่ารับฝากรถของนายไซสนะค่ะ
พลตำรวจโทนัทธรเพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
รับว่ามีการสั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีร้อยตำรวจเอกพัทรพลถ้วยทองรองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมือง
ว่าเป็นผู้รับฝากรถหรูของนายไซสนะแก้วพิมพา
ก่อนที่นายไซสนะจะเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต
ล่าสุดมีคำสั่งย้ายแล้วนะคะให้ไปปฏิบัติงานฝ่ายอำนวยการ
เบื้องต้นรับรายงานว่าไม่ได้เป็นผู้รับฝากรถ
หรือเกี่ยวข้องกับนายไซสนะและไม่ได้เป็นผู้ถือกุญแจรถ
เพื่อส่งให้นายไซสนะที่สนามบิน
แต่ว่าวันที่นายไซสนะถูกจับ
ได้รับโทรศัพท์จากในเล้งชายชาวไทย
ที่เป็นคนรู้จักของนายไซสนะเท่านั้น

พร้อมสั่งให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
รายงานกลับมาภายในวันจันทร์นี้ล่ะค่ะ
ส่วนภาพตำรวจสามนายค่ะคุณผู้ชมภาพนี้
ถ่ายภาพร่วมกับนายไซสนะที่มีการโพสต์กันในโลกโซเทียล

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่

ในจำนวนนี้มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพียงหนึ่งนาย
คือร้อยตำรวจโทวลัยศักดิ์อินทรรักษ์
รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเลย
ตอนนี้มีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการที่
ศูนย์ปฏิบัติการตรวจคนเข้าเมืองสี่
พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วค่ะ
เมืองต้นรู้ว่าภาพถ่ายนี้ถูกถ่ายเอาไว้

ข้ามพรมแดนไทยลาว ส่วนผลการสอบข้อเท็จจริงจะใช้เวลาประมาณ
สัปดาห์นะคะถึงจะรู้ผล พลตำรวจโทณัฐธรยังบอกด้วยว่าจากการตรวจสอบประวัติการเดินทางเข้าออกของ
พรมแดนติดกับสปปลาวซึ่งส่วนใหญ่เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ